ฟิลิปปินส์ก็เหมือนกับอีกหลายประเทศในอาเซียนนะครับ
ที่มีวัยรุ่นที่ชอบเล่นเกมเป็นจำนวนมาก

ความนิยมเกมในฟิลิปปินส์ถึงขั้นให้มีการตั้งองค์กรเกมมืออาชีพ
ที่มีสิ่งอำนวยความสะดวกให้พวกเขาได้ฝึกฝีมือการเล่นเกมอย่างเต็มที่
หมายก็คือการขึ้นสู่เวทีระดับโลกครับ
ที่กำลังตั้งใจซักซ้อมฝึกฝนกันอย่างหนัก
เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการแข่งขันในทวนาเมนต์ถัดไป
พวกเขาได้เข้ามาใช้ชีวิตกินนอนในคฤหาสหลังนี้

พร้อมกับความตั้งใจที่จะพัฒนาทักษะการเล่นเกมของพวกเขา
ก่อตั้งขึ้นเพื่อผลักดันเกมเมอร์ชาวฟิลิปปินส์
ไปสู่เวทีการแข่งขันระดับโลก
และเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา
พวกเขาก็ได้เปิดคฤหาสน์เกมเมอร์แห่งนี้ขึ้นมา
เพื่อใช้เป็นสถานที่ฝึกฝนเล่นเกม

และมีทุกสิ่งที่เหล่าเกมเมอร์ต้องการ
คฤหาสน์เกมเมอร์หลังนี้ตั้งอยู่ที่เมืองเกซอนซิตี้
เขตเมโทรมะนิลาประเทศฟิลิปปินส์
และถือเป็นคฤหาสน์ที่รวมสมาชิกทีมเกมเมอร์ตัวเก่าของฟิลิปปินส์
ถึงสาม ทีม ที่ล้วนผ่านประสบการณ์ในสนามการแข่งขัน
ของเกมชื่อดังมาตลอดทั้งปี
การอยู่ร่วมกันของเหล่าเกมเมอร์จำนวนมากในบ้านหลังเดียวกัน
ได้สร้างมิตรภาพที่ดีระหว่างเกมเมอร์ของแต่ละทีม
Bahay lang kami, hindi kami magkakasama na five. Yung difference talaga. Kasi iba yung nakakasama mo ไรอัน คริสซอสโตโม
ก่อนหน้านี้ สมาชิกทีมทั้ง ห้า คนก็คงจะฝึกซ้อมกันที่บ้านของตัวเอง
แต่ เมื่อ ได้มา อยู่ในคฤหาสน์ หลัง นี้ Pare-parehas kayo ng ginagawa ganito, ganyan.
ก็ทำให้เหล่าสมาชิกได้มาใช้เวลาร่วมกันทุกวัน
ได้มีโอกาสทำความรู้จักและเรียนรู้คุณลักษณะของกันและกัน
ทั้งยังทำให้เราได้เห็นข้อบกพร่องของแต่ละคนได้ง่ายขึ้น
เพราะพวกเราต้องการทำงานร่วมกัน
เพื่อสร้างวิสัยทัศน์ตามที่ตั้งเป้าไว้
ให้กลายเป็นลักษณะนิสัยของเหล่าสมาชิกในทีม
สิ่งที่สะดุดตาในคฤหาสหลังนี้

ที่ยังใช้เป็นห้องนอนไปด้วยในตัว
พวกเขาจึงมีพื้นที่เฉพาะส่วนตัวในการฝึกฝน

เพื่อเอาชนะในเกมที่มีสิ่งเดิมพันธุ์สูงได้

จะต้องฝึกฝนตามตารางที่เข้มงวดอย่างน้อย สี่สิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์
ก็เพื่อให้พวกเขาได้ทุ่มเทเวลาฝึกฝนให้กับเป้าหมาย
ที่ต้องการไต่ระดับให้สูงขึ้นไป
ในระดับภูมิภาคและระดับนานาชาติ
จากระบบในการฝึกฝนอันเข้มงวด
จึงได้จัดสรรสิ่งอำนวยความสะดวก
ที่สามารถดูแลเหล่าเกมเมอร์ให้มีความสุขได้
มารวมไว้ในคฤหาสหลังนี้
เช่นสระว่ายน้ำ รวมถึงผู้ช่วยที่เข้ามาดูแลทำความสะอาด
และเตรียมอาหารให้รับประทาน
คฤหาสน์แห่งนี้ถือเป็นสถานที่ที่สร้างความประหลาดใจต่อเหล่าเกมเมอร์ชาวฟิลิปปินส์
ที่ได้เข้ามาใช้ชีวิตอยู่ในที่แห่งนี้
พวกเขามาพร้อมกับความหวังและศักยภาพที่สามารถพัฒนาไปได้ในอนาคต
และวันหนึ่ง ฟิลิปปินส์อาจจะขึ้นไปอยู่ในตำแหน่งสูงสุดของการแข่งขันเกมระดับนานาชาติ
เพียงแค่เหล่าเกมเมอร์ต้องไม่ยอมแพ้
บางคนอาจมองว่าคฤหาสน์แห่งนี้หรูหราเกินความจำเป็น
แต่จริงแล้วทีมดังกว่าร้อยทีมเช่นที่เกาหลีและสหรัฐอเมริกา
ต่างมีค่ายฝึกฝนเกมเมอร์ที่ใหญ่กว่าคฤหาสน์หลังนี้ซะอีก
เพราะการเล่นเกมยังคงเป็นอุตสาหกรรมที่สร้างผลกำไร
และมีการแข่งขันกันสูงขึ้นทุกปี
โดยปัจจุบันมีผู้สนับสนุนมากมายที่พร้อมทุ่มทุนในอุตสาหกรรมเกมท้องถิ่น
พวกเขาคือเกมเมอร์ที่จริงจัง และทุ่มเทให้กับสมรภูมิการแข่งขัน อีสปอร์ต ระดับนานาชาติ ชนิดาภาจงปฏิยัติ ข่าวไทยรัฐทีวี